เมื่อเย็นเมื่อค่ำ
โอ้โหส่งเข้ามาในโทรศัพท์ตกใจนึกว่าเอาอีกแล้ว

ระทึกกลางห้างดังครับ

เอาคัตเตอร์เนี่ยไปกรีดไทยทอยเขา
โอ้โหเหตุการณ์นี้ตกอกตกใจครับ
มีคนในห้างนะฮะพอได้ยินเหตุการณ์นี้

แต่ว่าก็มีคนที่พอจะตั้งสติได้แล้วก็พอจะถ่ายคลิปเอาไว้ได้ฮะ

โอ้ย
นี่แหละครับพอเหตุเกิดขึ้นนะฮะ
คือเขาก็พยายามถ่ายด้วยแล้วก็ตามหาจะช่วยคนเจ็บด้วย
มันก็เลยภาพอาจจะเป็นแบบนี้หน่อยคุณผู้ชมแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง
มันเป็นคลิปที่กลุ่มของน้องผู้ชายกับเพื่อนที่ชื่ออามี่อามี่น่ะนะ
เห็นผู้ก่อเหตุถือคัตเตอร์วิ่งไล่ฟันคนในห้างครับคุณผู้ชมฮะ
คนแตกฮือหนีก็คนละทิศละทางเลยครับคุณผู้ชม
หลังเกิดเหตุนะครับรอปภของห้างเก่งจริง
งานนี้ต้องชมรอปภนะฮะรอปภของห้าง
สามารถควบคุมตัวผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้
ธนาพรอายุยี่สิบสามปีนะฮะพูดจาวกวนฟังไม่รู้เรื่อง
ให้ตำรวจคุมตัวไปที่สนปทุมวันกับมีดคัตเตอร์

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่ชั้นสอง
หน้าร้านขายเสื้อผ้าจุดเกิดเหตุนี่ฮะเนี่ย
โอ้โหแม่ก่อเหตุเร็วจริง
ไปถามนายสดายุอินทนะ
ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่าโอ้โหพี่
คนร้ายมันคลั่งแล้ววิ่งไปหาผู้หญิงที่กำลังช้อปปิ้งอยู่
แล้วเอาคัตเตอร์ไล่แทงไล่ฟันเขา
ผู้หญิงบาดเจ็บไปสองคนนี้เล่าให้พิติฟัง
เพราะดีนะที่คนร้ายถูกจับได้ก่อนนะฮะ
ไม่งั้นไม่รู้คนอื่นจะถูกฟันถูกแทงไปด้วยอีกหรือเปล่า
คาดว่าคนร้ายน่าจะคลุ้มคลั่งเพราะได้ยินเสียงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แต่คนแถวนั้นเขาบอกว่าคนร้ายเนี่ยคุ้นหน้าอยู่นะ
เพราะมักจะนั่งอยู่แถวนี้ทุกวันนี้ฮะนี่ฮะโฉมหน้าของคนร้าย
ขณะที่หนึ่งในคนเจ็บครับเป็นผู้หญิงอายุยี่สิบ
เธอไปที่สนปทุมวันไปกับพ่อกับแม่ของเธอ
ให้การบอกว่าโอ้ช่วงนั้นคนร้ายปรีเข้ามาพอประชิดตัวปั๊บ
เขาใช้คัตเตอร์กรีดที่ท้ายทอยครับ
แผลนี่เย็บสิบเข็มนะ เออเย็บ สิบเข็มนะ นะฮะโอ้โห ไม่ใช่แผลเล็กๆนะอืม
ส่วนผู้บาดเจ็บอีกคนเป็นผู้หญิงอายุ๒๗
เป็นพนักงานของร้านเสื้อผ้าเนี่ยกำลังเดินออกจากห้องน้ำ
คนนี้โอ้โหถูกกรีดหน้าว่ะ ถูกกรีดหน้าด้านซ้าย
ผู้หญิงถูกกรีดหน้ากับถูกกรีดไทยทอยคุณผู้ชม
แผลชะกันนะคนโดนกรีดหน้าน่ะพันธบุตรเอกพันศาอมราพิทักษ์
ท่านผู้กำกับการสนปทุมวันระบุว่า
ผู้บาดเจ็บทั้งสองคนนะครับแล้วก็นายธนาพรผู้ก่อเหตุ
ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยนะฮะอ้างว่าที่ทำไปไม่รู้ตัว
ไปตรวจสอบประวัติย้อนหลังหน่อยพบว่า
ธนาพรเนี่ยมีคดีเกี่ยวกับเสพยาเสพติดครับ
แล้วก็นายธนาพรเนี่ยเคยเป็นช่างไฟนะ
แต่ปัจจุบันตกงานตกงานปั๊บเป็นคนไร้บ้าน
อ้างว่าเดินเข้ามาในห้างเนี่ยจะมาหางานทำครับ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทีมรักษาความปลอดภัยของศูนย์การค้า
ได้เข้าระงับเหตุและควบคุมชายสติไม่ดี
ได้อย่างทันท่วงทีภายในห้านาที
และได้ประสานตำรวจมาดำเนินการอย่างรวดเร็ว
การค้าได้รีบนำผู้บาดเจ็บ
ส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดทันที
และขณะนี้ได้รับการดูแลรักษาอย่างปลอดภัย

ศูนย์การค้ามีความพร้อมอย่างเต็มที่
ด้วยมาตรการการปฏิบัติงานระงับเหตุที่รวดเร็ว
และเป็นระบบเพื่อความปลอดภัยสูงสุดของลูกค้า

ต้องยอมรับว่าครั้งนี้เขามีแผนเผชิญเหตุ
แล้วก็รับมือได้เร็วจริงนะ
ไม่งั้นเราไม่รู้มันวิ่งต่อไปไปฟันใครแทงใครเขาอีก

ในห้างนี่พอพอเหตุในห้างนี่
ครั้งก่อนที่ย่านอนุสวรี
จำได้ไหมที่ผู้ชายไปยิงภรรยาที่ทำงานในคลินิกเสริมความงาม
ผู้ชายคนนี้เขาก่อเหตุโอ้โหมีดเก่ามากเลย
คัตเตอร์นี่สนิมขึ้นด้วยนะ